ยิงกันแบบนี้อะค่ะ แล้วดูนะคะตรงนี้คือมันพลุกพล่านนี่คือย่านกลางเมืองอะค่ะ
ยิงกันง่ายอย่างนี้เลยเหรอ แล้วเห็นไหมว่ารถวิ่งกันขวักไขว่เนี่ยมันมาถึงมันยิงกันอย่างนี้เลย
คนนึงวิ่งหนีไปได้แต่คนตายเนี่ยคือกระสุนเข้าหัวเขาอะค่ะ
ล้มลงไปตรงนั้นเลยจริงเนี่ยเพื่อนที่วิ่งหนีไปเนี่ยพอคนคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปแล้ว
ก็รีบพาเพื่อนส่งโรงพยาบาลนะคะครับแต่ไม่ทันจริงจริงเขาเสียชีวิตนะคะ
น้องคนที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่าเจมส์นะคะเป็นนักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์โยธาปีสาม
อายุยี่สิบสี่ปีค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำวันที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ก็เจอหัวกระสุนเจอหัวกระสุนไม่ทราบขนาดตกอยู่หนึ่งหัว
แล้วก็มีรอยกระสุนที่ป้ายรถเมย์แนวทางการสืบสวนตำรวจตั้งไว้สองประเด็น
ก็คือเรื่องส่วนตัวกับปัญหาระหว่างสถาบัน เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะคะ
นี่ค่ะนี่คือภาพหัวกระสุนที่ตกอยู่และคราบเลือดเนี่ย
ก็คือยังกองอยู่ที่พื้นอยู่เลยนะคะ แล้วก็มีรอยกระสุนปืนเป็นรอยใหญ่ที่ตู้หยอดเหรียญ
เพื่อปลดล็อก รถจักรยานสาธารณะด้วย ส่วนทางหน้าวิทยาลัยเนี่ยนะคะ
ก็มีตำรวจสนปทุมวันคอยดูแลความเรียบร้อยตรงประตูทางเข้าด้วยค่ะ
อันนี้ตรงหน้ามหาวิทยาลัยแล้วก็หน้าวิทยาลัยด้วยนะคะเพราะว่าตรงนั้นเอาจริง
มีทั้งวิทยาลัยอุเทรนถวาย มีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็มีโรงเรียนเตรียมอุดมด้วย
ถ้าจำกันได้จริงมันเคยเกิดเหตุการณ์ที่น้องนักเรียนเตรียมเดินอยู่ดี
ก็โดนลูกหลงจากการปะทะกันระหว่างสถาบันจนน้องเสียชีวิตก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
ตำรวจก็เลยต้องมีการมาดูแลความปลอดภัยความเรียบร้อยนะคะ หลังเกิดเหตุเนี่ย
เพจวิทยาเขตอุเทรนถวายขึ้นประกาศทันทีเลยนะคะว่าให้นักศึกษาทุกคนระวังความไม่ปลอดภัย
และเปลี่ยนไปเรียนทางออนไลน์ทันทีตั้งแต่ สิบหกถึงสิบแปด มกราคมนี้ ไม่ต้องมาที่วิทยาลัยเลย
ศพของนายเจมส์เนี่ยเบื้องต้นญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
คุณเนติชาวได้คุยกับรุ่นพี่ของเจมส์คนตายนะคะรุ่นพี่เล่าบอกว่าเจมส์เนี่ยเรียนอยู่ปีสามจะจบอยู่แล้ว
วันเกิดเหตุเจมส์ลืมรายงานไว้ที่วิทยาลัย
ก็เลยเดินกลับไปเอาเพื่อจะเอาไปทำต่อที่ห้องพัก
เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมคนร้ายถึงเพ่งเล็งมาที่ตัวของเจมส์
ถ้าจะบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวรุ่นพี่บอกมันก็ไม่น่าจะใช่
เพราะเจมส์เป็นคนดีเจมส์ไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
แต่ถ้าให้สันนิษฐานเรื่องสถาบันก็อาจจะเป็นไปได้
เหมือนก่อนหน้านี้มันมีข่าวทำนองว่า
สองสถาบันก็น่าจะเป็นปฐุมวันที่เป็นคู่อริอะเนาะ

เรื่องนี้รุ่นพี่เขาปฏิเสธนะคะว่ามันไม่ได้มีการนัดเจอกัน
เพราะว่าก่อเหตุแบบอุกอาจมากจริง
วงจรปิดหลักฐานเห็นพฤติการชัดเจน
และไม่ได้มีการเกรงกลัวต่อกฎหมายเลย
ตอนนี้สงสารที่สุดคือครอบครัวและพ่อแม่ของเจมส์

เรียนจบเมื่อไหร่จะบวชให้ แต่น้องไม่มีพิษมีภัยกับใครน้องก็กินนอนอยู่กับผมอะพี่ ใช่ครับช่วงหนึ่งครับพี่ คือส่วนตัวผมมันไม่อยากตีความอย่างที่เคยบอกครับพี่ แต่ผมก็ว่ามีสิทธิ์เป็นไป อ๋อคืออยู่ด้วยกันตลอดเลยเหรอคะ อืม
ครอบครัวแน่นอนว่าทำใจไม่ได้เลยนะคะ
พี่สาวของเจมส์คุณก้อยค่ะก็ให้ข้อมูลทางโทรศัพท์บอกว่า
ไม่รู้เลยมืดแปดด้านจริงว่าใครจะเป็นคนทำเจมส์

เท่าที่รู้เนี่ยเจมส์ไม่เคยปรึกษาปัญหาอะไรกับครอบครัว
มีความฝันว่าอยากจะเป็นช่างตามที่เรียนมาก็ตรงสายนะคะ
ก่อนหน้านี้เจมาบอกกับพี่สาวกับพ่อแม่ว่าไงรู้ไหมคะ
บอกอดทนก่อนนะถ้าน้องเรียนจบเมื่อไหร่เนี่ย
น้องจะได้มีงานที่ดีทำจะได้หาเงินมาปลดหนี้ให้กับทางบ้าน

พี่สาวบอกเจมส์คือเสาหลักของครอบครัวคือความหวังของครอบครัว
ขอตำรวจคืนความเป็นธรรมให้กับครอบครัวนี้ด้วย
ในหมู่บ้านนี่รักน้องหมดเลย
ปักปำใคร เพราะว่าทางเราก็ไม่รู้เลยอะค่ะ
เคสนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วนะคะกำลังเร่งติดตามตัวอยู่
ทีนี้อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสองเหตุการณ์ลักษณะเดียวกัน ครับ
เหตุการณ์นี้คือค่ำวันที่สิบสี่มกราคม
มาสองวันค่ะทุ่มสิบหกนาทีวันที่สิบหกมกราคม
คือเมื่อวานนี้เลยนะคะลักษณะใกล้เคียงกันมาก
กล้องวงจรปิดก็จับภาพได้อีกเหมือนกันค่ะ
มีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสองมาผ่านบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ขี่ผ่านมาเสร็จปุ๊บไม่รู้เห็นอะไรแหละตีรถกลับหลังหัน อืม
วินาทีเท่านั้นนะตีรถกลับมาแล้วรัวยิงหกนัดเลย

คุณผู้ชมลองดูกล้องนะคะ
อะไร

เต็ม

นี่คือคลิปจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดสามมุมสามคลิปด้วยกันนะคะ
กล้องในบ้านผู้เสียหายในบริเวณบ้านผู้เสียหายแล้วก็หน้าบ้านผู้เสียหายค่ะ
จะเห็นว่ามีรถมอเตอร์ไซค์คนร้ายขี่มา
ตอนแรกขี่ผ่านกล้องมาแล้วอยู่ก็กลับรถ

ก่อนที่จะได้ยินเสียงแตรดังลั่นถูกไหมคะ
คือกล้องทุกมุมเนี่ยเป็นช่วงเวลาเดียวกันหมดเลย

คือเขาเนี่ยกับแฟนสาวเนี่ยกลับมาที่บ้านกำลังจะถอยรถเข้าบ้าน
แฟนสาวลงมาก่อนเพื่อเปิดประตู
แล้วอยู่เขาบอกว่าคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคน
แล้วก็พอเห็นรถเขาอะพอเห็นเขาตีรถกลับมาแล้วก็ชักปืนขึ้นมายิงรัวหกนัดเลย
เขาต้องรีบถอยรถเข้าบ้านเพื่อให้ชนกระถางต้นไม้แล้วบีบแตร
ตอนแรกเขาบอกเขาเห็นแฟนสาวเขาเหมือนฟุบลงไป
เขาตกใจมากนึกว่าแฟนเขาโดนยิง
แต่เคราะห์ดีว่าเป็นจังหวะที่แฟนเขาเนี่ยวิ่งมาหลบอยู่ข้างรถ
ก็คือเหตุการณ์นี้โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แต่ถามว่าอุกอาจไหมอุกอาจมากเพราะนี่มาถึงหน้าบ้าน
แล้วรัวยิงหกนัดใส่รถเขา

ผู้ชายคนนี้เป็นอดีตสิทธิ์เก่าปฐุมวันนะคะ

เคสเมื่อกี้คืออุเทรนถวายถูกยิงตายวันที่สิบสี่มกราคม
มกราคมสิทธิ์เก่าปฐุมวันถูกรัวยิงหกนัดเหมือนกัน
มันตามมายิงขนาดนี้เลยเหรอ
ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นการแก้แค้นหรือตามมายิงหรือเปล่า
แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นคือสองสถาบัน
เขาก็เลยคาดว่ามันจะเป็นเรื่องของสถาบัน

แต่น้องที่หน้าสถาบันอันนั้นน่าจะชัดเจน
แต่ว่าเคสที่บ้านตรงนี้ไม่รู้ว่าไอ้คันนี้คืออะไรยังไง
ไม่แน่ใจว่าส่วนตัวสถาบันหรือยังไง
เพราะอีกอย่างคือเขาไม่ได้เรียนอยู่เขาจบมาแล้วแต่เขาเป็นสิทธิ์เก่า
คือต้องบอกว่าเคสนี้เนี่ยนะคะ อุกอาจไม่แพ้กันเลย

หนึ่งจังหวัดปฐุมธานีก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบ
ตรวจสอบสภาพรถเนี่ยเห็นว่ารถถูกยิงเข้าที่กระจกหน้า

มีหัวกระสุนที่พื้นสองหัวก็คือกะเอาตายเหมือนกันนะคะ
เพราะยิงเข้าหน้ารถอย่างเดียวเลย ผู้เสียหายก็คือนายนัทพลเขาบอกว่า
เขาเนี่ยเป็นสิทธิ์เก่าจบมาจากเทคโนโลยีปฐุมวัน
แต่จบมาแปดปีแล้วนะ เขาบอกว่ามันน่าจะเป็นการล่าแต้มของอริต่างสถาบัน
เพราะมันใกล้จะถึงวันสถาปนาสถาบันคู่อริแล้ว
ถ้าถามว่าคู่อริของปฐุมวันคืออะไรอะอุเทรนถวาย
สถาปนาของอุเทรนธวายคือวันที่เท่าไหร่หนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะ
อีกครึ่งเดือนจะถึงวันสถาปนาสถาบันคู่อริ
เขาบอกว่ากลุ่มคนพวกนี้ไม่สนหรอกว่าจะจบมานานกี่ปี
เพราะก่อนหน้านี้เขาก็เคยถูกดักซุ่มทำร้ายมาแล้วถึงหน้าที่ทำงานเก่า
ต้องลาออกไปหางานทำที่ใหม่ค่ะ
แฟนผม ใกล้มากครับใกล้กระบอกปืนมาก
แต่ โชคดีที่มันไม่ได้หันมาที่แฟนผม
เป็นเรื่องสถาบันนะครับก็แจ้งความในส่วนที่ผมแจ้งความ
ก็มีแจ้งความว่าแบบว่า อาจจะมีคนรู้จักผม
ให้ข้อมูลผมกับฝ่ายตรงข้าม
สาเหตุที่ กลุ่มคู่อริเข้ามาลงมือทำลายเราเนี่ยมันสาเหตุมาจาก เรื่องอะไร น่าจะเป็นเรื่องสถาบันนะครับ แล้วก็ ใกล้ วันสถาปนาของ สถาบันคู่อริ อืม ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาถามเยอะเลย ไลน์ ค่ะ
หน้าจอเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวี
ยูทูปด้วยค่ะบอกเมื่อไหร่จะจบเรื่องพวกนี้
เขาบอกถ้าผ่านไปอีกหนึ่งศตวรรษปัญหานี้จะยังอยู่ในสังคมไทยไหม
ก็นี่อ่านข่าวกันมาเนี่ยโอ้โหแล้วทำงานกันหลายสิบปีเนี่ยสิบยี่สิบปี

ตั้งแต่จำความได้ยังไม่ทำงานเป็นผู้ประกาศข่าวก็เห็นข่าวแบบนี้นะคะ
เขาก็เคยทำกันทุกวิถีทางนะใช่ไหมเอาสถาบันคู่อริมาละลายพฤติกรรม
มาเจอกันจับมือกันให้ดอกไม้กัน
ไม่แต่คือภาพการจับมือให้ดอกไม้มันมันจบแค่วันนั้นหรือเปล่า
สุดท้ายเนี่ยมันก็มันก็วนมาอยู่เรื่อยนี่นี่จะวันสถาปนาอะไรอีกก็มาอีกแล้วนะฮะ ร่วมโหว
เพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยรัฐ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช โหวตได้ตั้งแต่ สิบหก มกราคม ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ หนึ่ง มีนาคม